ท่านผู้ชมครับเมื่อสี่โมงเย็นที่ผ่านมานะครับ
มีเหตุยิงกันเสียชีวิตนะครับที่ถนนทางเข้าหมู่บ้านหมู่สิบ
ตรงนี้ฮะตำบลห้วยขมิ้นอำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรี
ค่ะ ผู้ที่ถูกยิงเนี่ยชื่อร้อยตรีสมศักดิ์
นามสกุลประมาณอายุหกสิบห้าปีนะครับ

ถูกยิงด้วยปืนลูกซองยาวเบอร์สิบสอง
เข้าแขนซ้ายคือแขนเกือบขาดอะ
กระสุนทะลุเข้าไปถึงอกข้างซ้ายเลยนะฮะ
ส่วนมือยิงเป็นน้องเมียนะ
ชื่อว่านายคนนองน้อยหลงอายุห้าสิบ
หลังก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนนะครับ
ถือปืนยืนรอมอบตัวกับตำรวจสพนแคร์อยู่
นี่ฮะนายคนนองมือยิงบอกว่า
ตัวเขากับผู้ตายขัดแย้งกันเรื่องถนนทางเข้าแปลงนานะฮะ

ทางฝั่งนายคนนองเขาบอกว่าเขาเป็นคนทำถนนขึ้นมา
แต่ว่าผู้ตายที่เป็นพี่เขยเป็นพี่ภรรยานะฮะ
ไม่ยอมให้ใช้แล้วไปให้คนอื่นมาใช้อีกแต่ไม่ให้เขาใช้
ก่อนเกิดเหตุเมื่อเย็นเนี่ยมาเจอกันเลยมีปากเสียงกัน
ขณะขับรถไถนาเนี่ยจะไปแปลงนา
ผู้ตายก็ขับรถไถมาเหมือนกันแล้วก็เจอกัน

โมโหเลยวิ่งกลับบ้านเอาปืนมายิงฮะ เคยทะเลาะกันมาไหมครับ ก็เถียงนิดหน่อย เรื่องถนนครับ เถียงกันเรื่องอะไรครับ เรื่องถนนเนาะ ทำมานานยังพี่อะโกรธกันมานานยัง เหรอครับ อืม แล้วถึงขนาดไหนถึง ก็ไม่นาน

สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยรอการประกาศรับรองอย่างเป็นทางการอยู่เลยไม่ได้เข้าทำงานเลยตอนนี้ค่ะ